ไปดูเหตุการณ์อายกรรมที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกันหน่อยนะครับ
ความคืบหน้าที่มีน้องอาร์มครับ

ไปเจอกลุ่มวัยรุ่นปลาหินใส่

เหตุผลแค่มองหน้าแค่นั้นเองคุณผู้ชม

ทำให้น้องตกจากรถและเสียชีวิต
ล่าสุดจับกลุ่มหนึ่งในผู้ต้องหาที่ก่อเหตุได้แล้ว
นำตัวไปชี้จุดเกิดเหตุด้วยนะครับ

คุมตัวนายพิสิทธิ์หรือว่านน

เขาร่วมกันพยายามทำร้ายร่างกายผู้อื่น

เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย

เอาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ไปดูหน้าหน่อยว่าเป็นใคร

ริมถนนเทพารักษ์ปากซอยบางปลาสิบห้า
นะฮะตำบลบางปลาอำเภอบางพลี

ก่อเหตุใช้หินปลาใส่ที่ศีรษะ

หรือว่าน้องอาร์มอายุเพียงสิบสามปี
น้องอาร์มเนี่ยซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์

ถูกปลาศีรษะจนตัวเองนั้น
ร่างร่วงลงมาจากรถกระแทกพื้น
บาดเจ็บสาหัสแล้วก็ไปเสียชีวิต
ในเวลาต่อมานะฮะ คือน้องหงายหลังลงมาแล้วท้ายทอยมันฟาดเข้ากับพื้นอย่าง
ต้องนะทั้งโดนหินปลาทั้งศีรษะกระแทกพื้นอีกนะครับ
โดยนายพิสิทธิ์ผู้ต้องหาบอกว่าตนเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนก่อเหตุ
แต่ตัวเขาเองเนี่ยอยู่ร่วมในเหตุการณ์ด้วยนะครับ
คืนเกิดเหตุเนี่ยรถคันของตัวเองเนี่ยเป็นคันที่ขับประกบรถของผู้ตายแล้วก็ยูเทิร์นมาพร้อมกัน
ขณะที่นายวัชระหรือว่าแก๊กอายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นคนขับรถคันที่ก่อเหตุ
แล้วก็นายกวีโชคหรือว่าในเศษอายุ ยี่สิบสอง ปีคนนี้เป็นคนลงมือปลาหินใส่
แล้วก็ไปจอดรถไว้อีกฝั่งหนึ่งก่อนจะข้ามมาที่เกาะกลางถนนเพื่อไปดักรอเพื่อปลาหิน
จังหวะที่รุ่นพี่ของอาร์มขี่รถมาแล้วอาร์มซ้อนท้ายมาขับผ่านมาเนี่ย
ก็เอาก้อนหินปลาใส่ในระยะประชันชิด
ตนเองขี่รถตามมาก็เห็นว่าเมื่ออามล้มลงแล้วเนี่ยมีเลือดไหลเต็มพื้นไปหมดเลย
ก็เลยเข้าไปห้ามไม่ให้แก๊กกับเสกทำร้ายซ้ำอีก
จากนั้นก็พากันขับรถหนีไปโดยไม่รู้ว่าอามเนี่ยตายไม่รู้เลย
แต่ว่านายพิสิทธิ์บอกสั้นว่าฝากขอโทษครอบครัวของน้องอาร์มด้วย
ไปฟังเสียงของหนึ่งในผู้ต้องหานะครับ

มากับไอ้แดกแล้วมาดูมาดูประมาณ แล้วผมก็เลี้ยวกลับเพราะว่าน้องเจ็บแล้ว ก็กลับ
เศรษฐีครับ เศรษฐีทำไมเราต้องฟาดน้องขนาดนั้น ผมไม่ทราบ
อยากขอโทษอะไรสังคมไหมอะ
อยากพูดอะไรถึงพ่อแม่เขา
ก็อยากฝากขอโทษนะครับ
เบิ้มเบิ้มไม่ครับเบิ้มไปครับ

อืมประโยคสุดท้าย
ที่นักข่าวถามยังไม่ตอบนะเรา

เงียบ อืมแต่อย่างที่บอกเหตุผลไปคือ

หินที่ยังหลบหนีอยู่ต้องการจะ

สุดตอนนี้มีเบาะแสแล้ว แล้วก็ประสาน
ยังตำรวจทุกพื้นที่ไล่ล่าทั้งแก๊กแล้วก็
เสธให้ได้เพราะว่าเขาก็เป็นผู้ต้องหา

เสียชีวิตด้วยจากเหตุการณ์ที่ถูกปลาหินใส่นะครับ